ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบแปดคน
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ
บรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรไปตรวจสอบพร้อมกันเลยครับ

รายงานสดจากที่เกิดเหตุครับ
และขณะนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะคะรถทัวร์ค่ะได้พลิกคว่ำนะคะแล้วก็ได้มีการข้าม
เกาะกลางค่ะจนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก
ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งขณะนี้ค่ะก็ได้มีผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ รวมถึงตำรวจพิสูจน์หลัก

เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูนะคะตั้งแต่ด้านหน้าของรถทัวร์เลยค่ะนี่ค่ะ
คุณผู้ชมยังเห็นอยู่นะคะ จะสังเกตได้ว่ากระจกด้านหน้าของรถทัวร์นะคะ
ได้มีการแตกละเอียดเลยค่ะซึ่งนั่นนะคะก็แสดงถึงว่ารถทัวร์นั้น
ได้มีการกระแทกนะคะอย่างรุนแรงค่ะจนทำให้กระจกบริเวณนี้นะคะ
แตกละเอียดเลยค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
ก็กำลังถ่ายรูปพบนะคะเพื่อที่จะเก็บหลักฐานที่บริเวณนี้
อย่างละเอียดค่ะเนื่องจากจุดตรงนี้เนี่ยนะคะ
จะนำไปสู่การพิสูจน์นะคะว่า เกิดจากสาเหตุใดค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะหากมาดูทางด้านในนะคะ
ก็จะพบว่าตรงนี้เนี่ย ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ลองมาดูบริเวณโดยรอบรถกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมนะคะ
จะเห็นว่ามีรูขนาดใหญ่นะคะของกระจกค่ะที่แตกละเอียดนะคะ
ซึ่งจุดนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ
อาจจะทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ด้านในนั้นนะคะกระเด็นออกมายังด้านนอกค่ะ
แล้วก็เป็นเหตุทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูทางด้านในนะคะ หากขึ้นไปยังด้านในรถค่ะ
คุณผู้ชมนะคะก็จะเห็นว่าเบาะนะคะได้มีการทับกันกระจัดกระจายเลยค่ะ
ซึ่งนั่นนะคะก็จะสามารถอนุมานได้ว่าผู้โดยสารที่อยู่ภายในรถนะคะ
จะต้องมีการแออัดยัดเยียดกันนะคะเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะหนีหรือว่าออกจากรถได้ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูชั้นสองนะคะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถบัตรคันนี้ค่ะเป็นรถบัตรสองชั้นนะคะ
เดี๋ยวเราลองลองไปดูด้านบนค่ะซึ่งเป็นชั้นสองนะคะ
จะพบว่าตอนนี้นะคะชั้นที่สองของรถบัตรค่ะไม่มีอยู่แล้วนะคะ
ตอนนี้รถบัตรสองชั้นกลายเป็นชั้นเดียวแล้วนะคะเนื่องจากว่าชั้นที่สองของรถบัตรเนี่ยค่ะ
ได้มีการหลุดขาดออกจากตัวรถบัตรอย่างชัดเจนเลยค่ะ หลุดขาดลงไปยังด้านล่างเลยนะคะ
ซึ่งเนี่ยค่ะนี่คือด้านบนนะคะที่เคยเป็นเบาะนั่งชั้นที่สองของผู้โดยสารค่ะ
แต่ตอนนี้นะคะ ชั้นที่สองนะคะ หลังคารถค่ะได้ถูกฉีกขาดออกไปจากตัวรถอย่างชัดเจนเลยค่ะ
นี่ค่ะก็จะเจอนะคะซากของเสื้อผ้ารองเท้านะคะ
รวมถึงของใช้ส่วนตัวต่างค่ะของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
หากคุณผู้ชมมองไปยังด้านล่างนะคะด้านล่างของของที่เกิดเหตุค่ะ
คุณผู้ชมจะพบว่ามีหินนะคะที่เป็นก้อนใหญ่ใหญ่เป็นก้อนตะปุ่มตะป่ำเป็นจำนวนมากนะคะ
เนื่องจากบริเวณนี้นั้นเป็นเขานะคะดังนั้นค่ะเอ่อ
เมื่อผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะโดนเข้าไปค่ะ
ก็ได้มีการกระแทกนะคะ จึงทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้นั้นนะคะ
มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
เดี๋ยวดิฉันนะคะจะพาลงไปยังด้านล่างค่ะ
เพื่อที่จะตรวจสอบนะคะโดยบริเวณโดยรอบรอบที่เกิดเหตุ

ค่ะขณะนี้นั้นก็ได้มีเจ้าหน้าที่ค่ะ คอยที่จะ
วัดนะคะที่วัดพิกัดแล้วก็วัดศูนย์นะคะ
ในการถลายมาของรถค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นซากปรักหักพังแล้วก็
ซากจากรถนี้ไหมคะ นี่ค่ะคือซากนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เนี่ยค่ะได้มีการตัดถ่างนะคะออกมาจากที่ตัวบริเวณรถค่ะ
เมื่อวานที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็นำร่างออกมาเพื่อที่จะส่ง
โรงพยาบาลค่ะ ขณะที่บริเวณโดยรอบนะคะ
คุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่ามีบ้านนะคะของชาวบ้านค่ะ
ได้รับความเสียหายนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยจากการตรวจสอบ
ประมาณห้าหลัง เดี๋ยวดิฉันนะคะจะพาไปพูดคุยค่ะ
กับคุณป้าเกดนะคะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นว่า
เสียหายอยู่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าเกต วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อวานนี้ นั่งกินเขาอยู่จ้ะนั่งกินเขาอยู่หนาโทรทัศน์ตรงนี้
หันฉันหันหน้าไปนี่ฉันเห็นหูว่าจะมันขามมา
คิดรถไปอีซ่งเนี่ยไถมาเลยไถไถมาปะทะกันนี่
ต้นไม้ จ้าปะทะก็ตรงนี้มันก็กวดไปเลยที่นี่
เดียวที่รถมันกวดไปจากพรุ่งนี้ไปอืม
ห่างจากศอกเดียวมันมันกวดเอาตูโทร
ทัศน์อะไปพร้อมมาที่นี่โทรทัศน์กระตกใส่ผ้าเขา
ยายยายก่อนที่จะมาอันรถมันลงมาจะมาน่ะ
ลูกไปไหนก็ไม่ได้แล้วเพราะคนเถานั่งกินเขาเห็นบอก
ว่าจะลูกได้ก็ไปว่าไปว่าเป็นอายุได้ที่ค่ำ
แต่ว่าเออมาถึงแล้ว
พอมาถึงแล้วพอมาถึงแล้วอันนี้อันนี้ลง
อันรถเนี่ยมันกลัวไปมันลงไปพร้อมกัน
คิดเห็นหลานที่นี่หลานนี่หลานน้อยสามขวบมาเอาน้ำ

เขาไปวิทย์นั่นพอดีพอพอมันตั้งสติได้
ดึงลูกขึ้นมา ดึงลูกขึ้นมา
จริงจริงลูกกุล่าอยู่นี่

อ้าวหันมาทางนี้เอากิ้ง

เพราะว่าคนมันกระเด็นออกไปทั้งนั้น

ได้คำคำเดียวคือว่าเออ

ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมป้าอยู่
ตรงนี้นะสามปีที่แล้ว

รถน้ำมันขวมแต่ว่าว่าเป็นยังนี่เขาปีสามนี่สามปีหรือสี่ปีนี่
ที่เขาข้างข้างแรกข้างประวัติศาสตร์ตรงเนี้ยบอก
เคยมีแต่สมัยตั้งแต่ก่อนแต่สามสิบปีสี่สิบปี
มาแล้วนะมีแต่ถนนทางสองเลนมีตายอยู่สามศพ
สองศพจังเสียก็บ่เป็นหยัง ถืออันนี้หนักสุดเลยเนี่ย
โอเคค่ะป้าขอบคุณมากมากนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะเอ่อได้ฟัง
เสียงผู้ที่เล่าที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะเขาก็บอกนะคะ
ว่ารถนะคะถลายมาถึงหน้าบ้านมาจวนตัวมากเลย
ค่ะ ประมาณหนึ่งศอกนะคะก็จะถึงตัวแล้วนะคะ
เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูร่องลอยนะคะ
ของการถลายของรถนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ร่องรอยของการถลายของรถเนี่ย มีร่องรอยการถลายนี่ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นร่องรอยการถลายของรถไหมคะนี่จะพบว่าตรงที่
เออร์ที่รถนะคะได้มีการข้ามมาเนี่ยค่ะมันแทบจะไม่ได้รับความเสียหายเลยนะคะ
ดังนั้นก็สามารถอนุมานได้ค่ะว่ารถเนี่ยค่ะได้มีการลอยนะคะ
แล้วก็พลิกคว่ำค่ะข้ามสไลด์มานะคะมาชนกับต้นไม้ค่ะ
ก่อนที่จะมีการพุ่งเข้าบ้านของชาวบ้านนะคะแล้วก็เอ่อ
ได้รับความเสียหายอย่างที่เห็นค่ะค่ะเดี๋ยวเอ่อ
ดิฉันนะคะจะพาไปพูดคุยกับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
แล้วก็ผู้กำกับสอบสวนนะคะตำรวจภูทรภาคสามจังหวัดนคร
ราชศรีมานะคะที่ได้ลงพื้นที่เกิดเหตุค่ะเดี๋ยวเอ่อ
ยืนคู่กันเลยค่ะ อันนี้เป็นท่าน
ท่านท่านผู้กำกับสมรท่านผู้กำกับสมรอยู่
อยู่ตรงไหนไม่รู้ผู้หมวดสุด อ๋อไม่เป็นไรค่ะเป็นท่านผู้ว่าก่อน
อันนี้คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยสามารถ ทราบสาเหตุเบื้องต้นหรือยังคะ
คือคือจากการ สอบถามจากผู้บาดเจ็บเมื่อคืนเนี่ยนะฮะ
ที่ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ให้สติครบถ้วนพูดจารู้เรื่องเนี่ย
เขาถามว่าขับเอ่อโชเฟอร์ขับรถเร็วไหมเขาบอกว่าไม่เร็วเอ่อ
แต่ก่อนจะถึงบริเวณที่เกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตรเนี่ย
มีกลิ่นไหม้เข้ามาในห้องโดยสารแล้วก็มีเสียงพูดบอกว่ารถเบรกแตก
นะครับแล้วก็ทุกคนก็หลบไปหลังเบาะรถเพื่อจะหาที่กำบัง
หาที่เซฟตัวเองแล้วพอถึงจุดตรงนี้มันเป็นทางลงเขาอีกจุดหนึ่ง
แล้วรถไม่สามารถบังคับตัวเองได้ก็เข้าไปชนไปพูดกับแบรีเออร์ที่อยู่ตรงกลาง
แล้วก็พลิกดูแล้วพลิกคว่ำตะแคงแล้วก็คูดกับ ถนนมาข้ามมาฝั่งตรงข้าม
แล้วก็มาเจอต้นจามจุรีก็ชนเข้าต้นจามจุรีอย่างแรงแล้วก็เสียชีวิตเลย
แปลว่าเบื้องต้นเนี่ยสามารถสามารถอนุมานสาเหตุได้ว่าอาจจะเกิดจากความผิดพลาดของระบบตัวรถใช่ไหมคะท่าน ถ้าถ้าจะฟังดู
จากจากจากผู้โดยสารที่ร่วมเดินทางนะฮะแต่เนื่องจากว่าเราไม่เจอตัวผู้ขับขี่ก็เลยยังไม่ทราบเหตุผลตรงนั้น
หรือว่าผู้ขับขี่เนี่ยอาจจะใช้รถไม่ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยกำลังดูนะครับแล้วก็แต่ที่แน่คือผู้โดยสารให้การว่า
มีการบอกว่าเบรกแตกแล้วก็ลงมาเริ่มต้นลงไม่เร็วแต่พอมาถึงตรงนี้เนื่องจากทางมันลาดชันลงมา
มันความเร็วที่เราถามอย่างนี้เพราะว่าความเร็วในจุดสุดท้ายเนี่ยเราเช็คกับทางทางขนส่งจังหวัดเนี่ย
มันเกินเกินการที่ถนนจะรับไหวไหมคะ
มันไม่ได้เร็วการลงมาไม่เร็วนะฮะคือคือการลงมาก็คงคงไม่เร็วมากนะฮะก็พอมาถึงจุดท้ายมันประมาณแปดสิบ
แต่จุดนี้เป็นจุดที่เรากังวลมาตลอดครับ

เพราะว่ามันจะมีโค้งอย่างนี้ตลอด
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะ

ทางตำรวจเองค่ะก็จะทำการพิสูจน์นะคะ
เพื่อที่จะหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
รวมถึงจะมีการตรวจสอบนะคะว่าคนขับรถนั้นนะคะ
ป่าปนอยู่ในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าหลบหนีไปไหนหรือเปล่า
เนื่องจากว่าคนขับนี่แหละค่ะจะเป็นชนวนสำคัญนะคะในการไข การเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดจากจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ ครับขอบคุณคุณพลอยสจีนะฮะคุณผู้ชมจากภาพที่ได้เห็นไป
ต้องบอกว่ารถนั้นแทบจะบินข้ามเกาะกลางมาเลยก็ว่าได้

อัดกับต้นไม้ทำให้รถมันฉีกขาดแล้วก็แต่งเป็นเสี่ยงนะฮะ
ชั้นสองชั้นหนึ่งมันฉีกขาดแยกออกจากกันแล้วก็เหวี่ยงคนที่อยู่ด้านบนนั้น
กระจัดกระจายออกไปทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบแปดคนนะครับ